คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เหล่าบรรดาลูกศิษย์นะคะเป็นจำนวนมาก
พุทธศาสนิกชนแห่ไปไว้อาลัยหลวงปู่แสงยานวโร

วันนี้จะมีพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารของหลวงปู่แสงนะคะเป็นกรณีพิเศษ
ที่เมนชั่วคราววัดป่าดงสว่างธรรมตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธร
โดยในช่วงบ่ายมีการเริ่มพิธีขอขมากรรมค่ะ

วางดอกไม้จันทร์ก่อนจะมีพิธีถวายเพลิงสรีระสังขารหลวงปู่แสง
ในเวลาบ่ายสาม โดยเมนชั่วคราวค่ะ
ที่จะมีการถวายเพลิงสรีระสังขารของหลวงปู่แสงอย่างเรียบง่าย
ฐานนั้นทำจากปูนประดับรูปปั้นช้างและพญานาค
ด้านบนเป็นฐานสำหรับวางสรีระสังขารของท่าน
โดยตั้งแต่ช่วงเช้านะคะมีประชาชนและเหล่าบรรดาลูกศิษย์
ใส่ชุดขาวแห่มาร่วมพิธีไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก
ทางจังหวัดยะโสธรร่วมกับทางวัดป่าดงสว่างธรรม
มีการเตรียมสถานที่จอดรถไว้จำนวน ห้า จุดด้วยกันค่ะ
เพื่อที่จะรองรับปริมาณรถได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คัน

ก็มีการจัดรถรางจากมูลนิธิหลวงปู่สวง
วัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์ที่จังหวัดศรีสะเกษ
และจากสำนักงานเทศบาลเมืองยะโสธร
เพื่ออำนวยความสะดวกส่งรับส่งประชาชน
ตลอดเส้นทางมีตำรวจทหารและอศ.
ดูแลความปลอดภัยและมีพยาบาลดูแลสุขภาพประชาชนด้วย
ชาวบ้านหลายคนบอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดมุกดาหาร
มาด้วยความเคารพเลื่อมสายศรัทธาในหลวงปู่แสง
ท่านเป็นพระที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ
และนำคำสอนมาใช้ในการดำเนินชีวิตเท่าที่จะทำได้ค่ะ มีความเลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่ยังไงครับจึงได้ มาวัน นี้ครับ ฮะ ใช่ ค่ะ ศรัทธาตะโดนเหรอค่ะ ศรัทธาเลื่อมใสศรัทธาตั้งนานแล้วค่ะนับถือท่านมาตั้งนานแล้ว แล้วจะนำคำสอนท่านไป

เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ช่วงเวลาหกนาฬิกาค่ะ

และถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุค่ะ